อาจารย์เฉลิมชัยโคสิตพิพัฒน์นะคะซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติ
ออกมาแสดงความไม่พอใจหลังจากไปพบว่า
ภาพวาดของในหลวงราชการที่ เก้า ที่วาดขึ้นตั้งแต่เมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อน
ตอนนี้ไปติดตั้งไว้บริเวณศาลากลางจังหวัดแพร่ แต่ว่ากลับไม่ได้รับการดูแลอย่างสมพระเกียรตินะคะ
ตอนนี้ก็วอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดูแลค่ะ
อาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาตินะคะ
บอกว่าภาพที่เห็นชื่อภาพทรงพระเมตตาต่อไพร่ฟ้าผู้ทุกข์ยาก
ความยาว ร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร กว้าง ร้อยสี่สิบแปด เซนติเมตร
ซึ่งวาดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตามโครงการของรัฐบาลที่ให้ศิลปินวาดภาพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เพื่อนำไปติดตั้งไว้บริเวณศาลากลางจังหวัดทั่วประเทศ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาให้ลูกศิษย์ไปถ่ายภาพดังกล่าว
ที่นำไปติดตั้งไว้บริเวณศาลากลางจังหวัดแพร่ เพื่อจะทำเป็นสำเนาเก็บรักษาไว้ภายในหอศิลป์วัดร่องขุ่น
ให้นักท่องเที่ยวได้ชม แต่กลับพบว่าภาพวาดอยู่ในสภาพที่ไม่ได้รับการดูแลอย่างสมพระเกียรติ
ภาพนั้นดูแล้วได้รับความเสียหายทั้งตัวกรอบ
เนื้อภาพที่เป็นผ้าใบวาดด้วยสีอคลิลิก
ก็มีรอยด่างของน้ำมูลสัตว์
และยังมีรอยฉีกรวมกันไม่ต่ำกว่าสิบจุด
ซึ่งเป็นรอยฉีกที่เห็นชัดเจน สองถึงสาม จุด
รวมทั้งรอยมูลสัตว์และ รอยน้ำอีก ประมาณ หกถึงเจ็ด จุดค่ะ ที่จะ เพื่อ สิ่งที่เป็นประโยชน์ใช้พัฒนา ให้ฟรีนะครับ มาไทยจ่ายแค่ สีผ้าใบ นะครับแต่
ถ่ายรูปนี้วันแรกที่เอารูปไปติดผมจำไม่ได้ผู้ว่าอะไรใคร แต่ติดอย่างสง่างามสวยงามมากเลยรูปนี้เดินเข้าไปแล้วโอ้โหสง่างามแต่ณบัดนี้ผมไปถ่ายรูปรูปนี้
มาแม่เจ้ามันเอารูปผมไปติดดู มันเอารูปผมไปติด เป็นสิ่งที่โอ้โหรูปผมมูลค่าไม่รู้เท่าไหร่
ดูเอาไปติดในห้องที่กระจอกงอกง่อย ไม่สมแก่พระเกียรติยศ
รูปผมเนี่ย คือรูปที่สุดยอดแล้วพี่น้องดูผมฟ้อง
ว่ามันรักษาลูกของผมผู้ว่ากี่ผู้ว่าที่ทำให้ลูกผมเนี่ยเจ๊ง
นะเป็นแผลถลอกถลอก ดูดิ ขี้นกขี้หนู ขี้แมงสาบ
ทุกอย่างน้ำเห็นไหมเสียหายหมด รูปจริงผมเสียหายหมดเลย
แม่เจ้า นี่เหรอ
ภาครัฐนะศิลปินเอาของไปให้แก่รัฐบาล เอาไปให้ภาครัฐแล้ว
ภาครัฐดูแลไหม ไม่เคยดูแลเลย สิ่งที่มีคุณค่า เจ็ดสิบสี่ จังหวัด
อยู่ทุกจังหวัดของประเทศนี้ ขนาดผมมีชื่อเสียงขนาดนี้
มันยังไม่ดูแลรักษารูปเขียนที่มีค่าชิ้นนี้เลย
อาจารย์เฉลิมชัยนะคะเรียกร้องอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยตรวจสอบภาพวาดตามโครงการดังกล่าวทั่วประเทศค่ะ

ถ้าหากไม่สามารถดูแลรักษาให้สมพระเกียรติได้
ก็ควรจะมอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปเก็บรักษาดูแล

หรือไม่อย่างนั้นก็คืนให้ศิลปินนำไปเก็บไว้ในหอศิลป
หรือให้เอกชนที่มีการดูแลรักษาที่ดีกว่าค่ะ
ด้านนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่
ได้นำภาพวาดดังกล่าวไปตรวจสอบร่วมกับศิลปินในจังหวัดแพร่สี่คน
ยืนยันว่าได้ติดตั้งในพื้นที่ที่เหมาะสม
คือบริเวณหน้าห้องพระประจำจังหวัดบนสารกลางจังหวัดหลังเดิม
ประชาชนหรือข้าราชการที่เข้าไปทำงาน ก็จะพบภาพดังกล่าวตั้งอยู่อย่างสวยงาม
ขณะที่นายวิทยาสุริยะอดีตอาจารย์สอนศิลปวิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่
ตรวจสอบภาพพบว่าเป็นเพียงรอยเปื้อนฝุ่นไม่มีรอยฉีกขาด
อาจจะเป็นรอยบ้างจากฝุ่นเกาะ
สีที่วาดอาจเลือนและมีรอยของจิ้งจกไต่เล็กน้อย
สามารถแก้ไขทำความสะอาดได้แต่ว่าต้องใช้ความละเอียด
และจะมีการประสานอาจารย์เฉลิมชัยว่าจะดำเนินการอย่างไร
ถ้าจะให้ศิลปินในจังหวัดแพร่แก้ไขก็สามารถทำได้
หรือจะนำไปให้อาจารย์เฉลิมชัยช่วยแก้ไขก็จะทำค่ะ